คือถ้ามันไม่มีทางไปก็รอได้ครับ
แต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะมีทางไป
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แต่นี้ประเทศไทยเนี่ยเวลาเรามีธรรมเนียมการปกครองเนี่ยเวลาเราเลือกนายกอะ

ในเมื่อในเมื่อครั้งเนี้ย
ดันมีมันมีบทเฉพาะการว่าด้วยเรื่องสวเนี่ย

ให้สารรัฐมนูลหรือมันก็ให้ให้ประธานประธานรัฐสภา
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นประธานรัฐสภาสามารถทำได้หรือเปล่าแต่ว่า
ตอนที่เลือกคุณอนันต์อนันต์ปัญญารชุนกลับมารอบที่สอง ไม่แต่
แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นไม่โอ้โหไม่ต้องแบบพักอันดับ๑
คนในสภาแล้วถึงจะแบบโอ้โหเดดล็อกละ
ก็แล้วแต่ก็ขึ้นอยู่ว่ามันมันมันมันขนาดไหนอะ

คุณจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างนอกคุณจะฝืนเหรอ

เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยต้นเรื่องมันมาจากการอะไรครับประชาชน

ก็เกินกึ่งหนึ่งไปต้องเยอะแล้วเขาก็เสนอชื่อ

การโหวตก็มีเห็นชอบไม่เห็นชอบ

คือเรื่องนี้มันต้องไล่ตรรกะกันนิดหน่อยสวเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง

ในการไปในการโหวตเนี่ยในรัฐสภาตาม

ในบทเฉพาะการเนี่ยเป็นเป็นชุดอธิบายที่บอกว่า
ให้มาร่วมได้แต่ว่า ห้ามขัดรัฐมนูล
คุณไม่มีปัญหาก็เหมือนปีหกสองที่โหวต

ก็แสดงว่าคุณได้รับฉันธรรมติจากประชาชน

งั้นการที่สวปีหกสองโหวตให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย

เขาให้มามามาโหวต
แต่ว่าการโหวตนั้นจะต้องไม่ขัดมาตราสาม

คืออำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของปวงชน

สิ่งนี้สวเคยพูดไว้ตอนปีหกสอง

เขาได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งสมมุตินะเวลานั้นนะ
ถ้าเดินเกินเสียงกึ่งหนึ่งนะเขาก็ต้องต้องเลือกท่านเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์เป็นอื่น
คำว่าไม่มีสิทธิ์เป็นอื่นเนี่ยเรื่องนี้ถูกต้องเพราะว่า
การฝืนการตัดสินใจประชาชนเนี่ยมันไปขัดมาตราสาม
และไอ้สองสิ่งนี้มันขัดกันคุณก็ต้องเอาพวกนี้เข้าไปในในศาลรัฐธรรมนูญไปตีความว่ามันขัดกันหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ